อีกหนึ่งเหตุสลดนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดชัยนาธที่จะพาคุณผู้ชมไปดูเนี่ยนะคะ
เป็นหญิงวัยเจ็ดสิบสี่ปีเธอสตาร์ทรถกระบะ
ทีนี้ตัวเธอยังไม่ได้เข้าไปนั่งนะคือเหมือนกับยืนสตาร์ทนึกออกไหม
แต่รถมันพุ่งไปข้างหน้าแล้วก็ดึงร่างของเธอไปอัดติดกับกำแพงด้วยนะคะ

เจ้าหน้าที่ก็คาดว่าสงสัยว่าน่าจะลืมปลดเกลียว่างขณะสตาร์ทเครื่อง
มันก็เลยทำให้เกิดอุบัติเหตุแบบนี้ขึ้นค่ะ
นี่แหละค่ะที่เกิดเหตุอยู่บริเวณโรงจอดรถใต้ถุนบ้านปูนชั้นเดียวยกสูง
อยู่ที่หมู่สี่ตำบลมะขามเท่าอำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาธนะคะ
หลังจากที่เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเหตุจึงประสานแพทย์และกู้ภัยเข้าตรวจสอบค่ะ
ไปถึงภายในบ้านพบรถกระบะสภาพยางหลังขวาเนี่ยระเบิดเลยนะคะ
ประตูข้างคนขับไปพบศพนางจำปีดิตมาอายุเจ็ดสิบสี่ปี
ศีรษะติดอยู่ภายในรถส่วนร่างกายไปถูกอัดติดกับประตูแล้วก็ผนังใต้ถุนบ้าน
ทำให้สภาพศพเนี่ยคอหักเสียชีวิตคาที่นะคะ ชาวบ้านเจ้าหน้าที่ก็ต้องช่วยกันยกรถกระบะออก
เพื่อจะนำร่างของนางจำปีออกมาจากจุดเกิดเหตุค่ะ
ส่วนในบริเวณหลังกระบะพบอาหารสุนัขที่คลุกแล้วเนี่ยจำนวนสามถุงและอีกหนึ่งกะละมัง
นายวิเชียนเชื้ออภัยผู้ที่เห็นเหตุการณ์บอกว่า
ขณะเกิดเหตุเนี่ยตัวเขาอยู่ฝั่งตรงข้ามกำลังผูกเชือกที่รถอยู่
แล้วได้ยินเสียงยางระเบิดแต่ยังไม่ได้สนใจอะไรนะคะ
คิดว่าสงสัยมีรถสิบล้อยางระเบิดละมั้ง
พอชะโงกมาดูเห็นรถวิ่งเข้าไปในบ้านแล้วล้อหลังเนี่ยหมุนฟรี
ขณะที่หน้ารถชนเข้ากับประตูเหล็กในบ้านแล้วประตูรั้วบ้านปิด
เขาก็เลยรอดรั้วเข้ามาค่ะเห็นว่าเครื่องรถยังติดอยู่
ไม่รู้จะทำยังไงวิ่งออกไปตามเพื่อนบ้านมาช่วย
ให้เอากุญแจรถจักรยานยนต์มาดับเครื่องยนต์เพราะว่ากุญแจไม่อยู่ที่ตัวรถ
แต่ก็ไม่ทันการแล้วเพราะว่าผู้ตายหมดลมไปก่อนแล้วเนี่ยนะคะ
จากการสอบสวนเบื้องต้นของเจ้าหน้าที่ทราบว่าผู้ตายอยู่บ้านเพียงคนเดียว
เป็นคนใจบุญค่ะเธอชอบนำอาหารไปให้สุนัขจรจัดกิน
ระแวกอำเภอวัดสิงห์ ช่วงเช้าก็จะปฏิบัติกิจวัตรประจำวัน
คาดว่าผู้ตายน่าจะไปสตาร์ทรถขณะยืนอยู่ด้านนอกรถ
แต่ว่าคงจะไม่ได้ใส่เกียร์ว่างไว้นี่แหละค่ะ
พอสตาร์ทปุ๊บรถมันเลยพุ่งไปข้างหน้าแล้วลากตัวเธอติดไปด้วย
ล้อก็หมุนฟรีจนยางระเบิดส่วนทางญาติเองเห็นเหตุการณ์แล้วก็บอกว่า
คงไม่ได้ติดใจในสาเหตุการตายนะคะก็จะต้องนำศพส่งมอบ
นำมาฝากคุณผู้ชมด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าเรื่องของการสตาร์ทรถเนี่ยจ
ใช่แล้วก็ต้องตรวจเรื่องของเกียร์ด้วยว่าของเราเนี่ยเกียร์มัน
ไปอยู่เกียร์อาหรือว่าเกียร์ที่มันเดินหน้าหรือเปล่า
เพราะฉะนั้น เนี่ยก็จะทำให้ไม่เกิดเหตุสลดแบบนี้ขึ้นนะ ค่ะ ค่ะ